มาดูเรื่องของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกลางดึก
ที่ผ่านมากันก่อนที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็เกิดขึ้นเป็นตึกแถว
รวมกันในสิบคูหานะคะความเสียหายก็กว่าสิบล้านบาททีเดียวนะคะ
ส่วนผู้ปกครองรวมไปถึงหน่วยงานในท้องถิ่น
ก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้เสียหายแล้ว
เปลวเพลิงได้ลุกโหมไหม้ห้องแถวในตลาดสดอุดมวิรโชติตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ดับเพลิงเทศบาลเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาเทศบาลนางรองเทศบาลประคำ
กู้ภัยจากอำเภอใกล้เคียงรวมทั้งกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมช่วยฉีดน้ำสกัด
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะคะจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
นายพีวัฒน์พานไทยสงฆ์เจ้าของร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถูกไฟไหม้สองคูหานะคะ
บอกว่าช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งขณะที่กำลังนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน
ก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาชี้ให้ดู
บอกว่ามีควันไฟลอยขึ้นมาจากห้องแถวติดกันและมีเสียงพลุระเบิดขึ้นภายใน
ก็พยายามเปิดประตูบ้านนั้นนะคะซึ่งเป็นร้านขายเครื่องสังขพันธ์
แต่เปิดไม่ได้เพราะว่าประตูเหล็กม้วนใส่กุญแจเอาไว้
ด้านในก็ไม่มีใครอยู่ก็เลยช่วยกันแจ้งดับเพลิงนะคะ
ทางด้านนายสมชัยกชัยสิริกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลโนนดินแดง
บอกว่าจากการประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นไม่น่าจะต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
เพราะไฟไหม้เสียหายกว่าสิบคูหาค่ะ

เพราะตอนที่มามาดับครั้งแรก มันจะลุกแรงมากเลยครับแล้วก็พวก พลุพวกอะไรก็ระเบิดด้วยครับ

น่าจะเป็นการ จุดธูปอะเนาะ จุดธูปไหว้ คาดว่านะฮะแต่ว่าถ้าว่า จากการที่สอบถามชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียง ก็ถ้าเรื่องไฟฟ้าก็น่าจะมีส่วนไฟฟ้าลัดวงจรด้วยกับเรื่องเรื่องจุดธูป เหตุการณ์ครั้งนี้
ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลโนนดินแดง
ได้จัดเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาต่อไปด้วย
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันในพื้นที่อื่นด้วยค่ะ